พาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนบ้านเขาสมครจังหวัดลบบุรีค่ะ
ที่นี่ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเมื่อห้าปีก่อน
ก็ได้นำแนวคิดเรื่องของเกษตรแบบผสมผสาน

รวมถึงมีการจัดตั้งกองทุนปุ๋ยสัจจะชาวนา
ลดภาระหนี้สินให้กับเกษตรกรและปลูกฝังเรื่องของการออมด้วย
ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง

หลังจากประสบมหาอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี สองพัน
ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรในชุมชนบ้านเขาสมอคอน
อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี
ทุกวันนี้ชาวบ้านได้มีการพัฒนาภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน

ปรับเปลี่ยนทัศนคติถอดบทเรียนจากปัญหาต่าง
และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้จนกลายเป็นชุมชนเข้มแข็งพร้อมพัฒนาอย่างยั่งยืน
ในช่วงแรกชุมชนบ้านเขาสมอคอนหมู่หนึ่ง สอง และสาม
ได้รับความช่วยเหลือจากภาคเอกชนในการฟื้นฟูสภาพชุมชนหลังน้ำท่วม
แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
ให้ชาวบ้านและเกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนจึงได้เข้ามาให้ความรู้ชาวบ้านในการทำการเกษตร
โครงการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนชุมชนบ้านเขาสมอคอน
เช่นการส่งเสริมอาชีพปลูกชะอมหรือการปลูกมะนาวนอกฤดูกาล
แม้จะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาตลอด
แต่ชาวชุมชนบ้านเขาสมอคอนได้เรียนรู้และปรับตัวอย่างไม่ย่อท้อ
เช่นการปลูกข้าวกล้องอินซีสินเหล็กเขาสมคร
แต่ด้วยการตอบรับของผู้บริโภคที่เป็นไปอย่างเชื่องช้าและปัญหาภัยแรง
ชาวบ้านจึงเปลี่ยนมาปลูกข้าวหอมมะลิแทน
พร้อมปรับเปลี่ยนกระบวนการเป็นนายอินซีให้ได้มากที่สุด
เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อย่างน้อย ห้า ปีนี้สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
คือวิธีคิดในการที่จะใช้ชีวิตดำรงอยู่ร่วมกัน
พลังร่วมร่วมกันนะคะมีความสามัคคีห่วงใยเอาใจใส่กัน
มีแนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆตลอดจนยึดถือเอาความถูกต้องเป็นหลัก
เราเชื่อว่าความรู้การเรียนรู้โอกาสที่ได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกระทัด
พลิกมุมมองใหม่จะทำให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ
แปลงสาธิตที่ทำกินอย่างยั่งยืนขนาด สิบสี่ ไร่
อยู่ในพื้นที่ชุมชนหมู่๑และหมู่๒
เป็นตัวอย่างการเรียนรู้วิถีเกษตรอย่างยั่งยืน
โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสระน้ำ แปลงเกษตรปลูกผักสวนครัว เช่นข้าวโพดและมะนาว
แปลงนาปลูกกล้วย มะกรูด และชะอม เพื่อลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
เช่นเดียวกับโครงการเกษตรประณีตโดยการทำสวนเกษตรผสมผสานในชุมชนหมู่สาม
แบ่งพื้นที่ทำกินออกเป็นสระน้ำ แปลงนา และแปลงเกษตรเพื่อทำเกษตรอินทรีย์
เป็นแปลงเกษตรตัวอย่างขนาดสิบไร่ให้ชาวบ้านได้เข้ามาศึกษา
ซึ่งพืชผลที่ปลูกในพื้นที่เหล่านี้ยังสามารถนำไปขายในร้านค้าชุมชน
เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งของชาวบ้าน
ตรงนี้ต้องเป็นแปลงตัวอย่างเลยดีกว่านะจะทำให้ชาวบ้านเห็นว่าตรงนี้พร้อมที่จะอยู่ได้แบบยั่งยืนนะฮะแล้วก็
ตอนนี้ชาวบ้านก็เข้ามานะเข้ามาขอความรู้อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเอาไปปลูกเล็กน้อยอย่างนี้
ชุมชนบ้านเขาสมอคอนหมู่หนึ่งได้เรียนรู้จากโครงการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนชุมชนบ้านเขาสมอคอน
จนกลายเป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่ได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับพออยู่พอกินของอำเภอท่าวุ้ง
ด้วยการยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่นด้านการลดรายจ่าย การเพิ่มรายได้ การเรียนรู้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนและเกษตรกร
เราได้นำตรงนี้มาต่อยอดขยายผลให้ไม่ไม่แค่ชาวบ้านในชุมชนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โดยโดยคือขยายผลให้ให้ เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วให้เขาได้รู้จัก รู้จักพอเพียง
ชุมชนบ้านเขาสมอคอนยังมีกองทุนปุ๋ยสัจจะชาวนาบ้านเขาสมอคอนเป็นกองทุนกู้ยืมปุ๋ยที่ช่วยลดภาระหนี้สินทั้งในและนอกระบบของเกษตรกรในระยะยาว
และมีส่วนในการส่งเสริมการออมของสมาชิก จนปัจจุบันชาวบ้านสามารถบริหารจัดการแหล่งทุนประจำชุมชนได้ด้วยตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยเงินทุนสนับสนุนอีกต่อไป
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมขยะแลกของที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านรักษาความสะอาด รู้จักคัดแยกขยะ โดยขยะที่คัดแยกไว้สามารถนำมาชั่งน้ำหนักแลกสิทธิ์จับรางวัลเป็นของใช้ภายในบ้านได้
หัวใจสำคัญของการพัฒนาจากชุมชนบ้านเขาสมอคอนที่เคยล้ม หลังจากประสบภัยน้ำท่วม มาสู่การเป็นชุมชนเข้มแข็ง คือการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ รวมถึงมีแหล่งความรู้ให้คนในชุมชนได้ศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ กลายเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในการเป็นชุมชนตัวอย่างในการ
พัฒนาอย่างยั่งยืน